ที่เรื่องของยาเสพติดกันก่อนนะครับ
ปฐุมธานีล้อมจับคนร้ายหลังไปล่อซื้อยาเสพติดได้
คนร้ายพยายามขับรถหนีแล้วก็ชนตำรวจ

โดยคนร้ายขับรถตกข้างทางนะครับ
แล้วก็อาจจะบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยนะครับ

สามโคกจังหวัดปฐุมธานีนำกำลังล้อมจับคนร้าย
บริเวณที่ป่าย่ามริมถนนปฐุมธานีสามโคก
สายในหมู่ที่สองตำบลสามโคกครับ
หลังขับรถเก๋งหนีแล้วก็ไปเสียหลักตกข้างทางไปนะฮะ

ในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนคือ
นายอันนันต์สุขสุแดนหรือว่าหนึ่งอายุสามสิบแปดปีเป็นคนขับ
เจ็บที่บริเวณไหล่ซ้ายก็หลุดด้วยนะครับ

ก่อนให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีต่อไป
จากการตรวจสอบในรถพบของกลางยาบ้า
เกือบเก้าร้อยเมตรไอซ์อีก สองจุดเก้า กรัม
มีพกแล้วก็โทรศัพท์มือถือสามเครื่อง

นายสุรชัยสุริยันหรือว่าแย้
เปิดประตูรถแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไปนะครับ
ป่านั้นก็มีน้ำขังอยู่ข้างทาง

การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่าชุดสืบ

จับกลุ่มตัวนายวสันหลินจำปามหรือว่าเอ็มอายุ ยี่สิบสาม ปี

จับได้พร้อมยาเสพติดจำนวนหนึ่งแล้วก็ทำการขยายผล
จนทราบว่าเอ็มเนี่ยไปซื้อยาบ้ามาจากนายอันนันต์แล้วก็นายสุรชัย
เครือข่ายขบวนการยาเสพติดในเขตอำเภอบางไซ

ก็ทำการล่อซื้อกันแล้วก็นัดให้ไปส่งของในเขตตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคก
พอคนร้ายขับรถตามเส้นทางที่นัดหมายไป
ชุดสืบสวนจึงขับรถตามประกบเพื่อให้จอด
แต่คนร้ายไหวตัวทันเร่งเครื่องพุ่งชนตำรวจเสียหายไปสองคันนะครับ
ก่อนจะขับรถหลบหนีพัดตกข้างทางจนสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้หนึ่งคน
พร้อมของกลางยาบ้าที่อยู่ภายในรถ
เมืองต้นก็ทำการสอบสวนขยายผลออกไหมจับเพื่อนร่วมแก๊งที่อยู่ระหว่างการหลบหนี
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ